เดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยหรือว่าต่อไปเนี่ยมันอาจจะยิ้มไม่ค่อยออก
ไฟไหม้ก่อนเลยครับไฟไหม้ที่จังหวัดตากนะครับ
เป็นไฟไหม้หอพักราชการแห่งหนึ่งนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ
เจ้าของห้องก็ไม่อยู่ด้วยออกไปราชการนอกพื้นที่สองวันนะครับ
เราไปดูมุมภาพจากกล้องที่ติดอยู่กับตัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกันครับ

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์จากกล้องบอดี้คาเมร่านะครับ
ของเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยระแหงจังหวัดตาก

เหตุไฟไหม้ครับบริเวณอาคารห้องพักราชการแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนป่าม่วงอำเภอเมืองตาก
ห้องที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสามครับคุณผู้ชมครับ
พบว่ามีกลุ่มควันพวยพุ่งออกจากห้อง
เจ้าหน้าที่ช่วยกันใช้ถังเคมีที่ติดอยู่ตามชั้นต่าง
มาฉีดก่อนนะครับฉีดก่อนในเบื้องต้น
แต่ก็ยังมีกลุ่มควันนะครับ คือไฟเนี่ย
มันได้ลุกไหม้เสื้อผ้าแล้วก็
กองหนังสือเอกสารที่อยู่ในห้องเนี่ย
ขึ้นมาอีกหลังจากฉีดสารเคมีนี้เข้าไป
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็เพื่อนข้างห้องพยายามใช้อุปกรณ์
เครื่องมือที่พอจะหาได้จะมาตัดทำลายกุญแจ
หน้าห้องคือจะเข้าไปดับไฟว่างั้นเถอะแต่ ไม่สำเร็จครับ ค่ะ

อบจตากสามคันมาถึงคราวนี้ขวานมาสิครับ
ขวานขนาดใหญ่มาจามป้าบก็ให้นะฮะ
หน้าประตูจึงสามารถเปิดประตูเข้าไปได้แล้วก็
ใช้น้ำฉีดจนไฟสงบลงนะครับ
ทั้งนี้พบว่าเอกสารและ
หนังสือเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไฟไหม้เสียหายทั้งหมดครับ
ส่วนสาเหตุแล้วก็ต้นเพลิงเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นว่าไอ้สะพานไฟนะฮะที่อยู่มุมห้องด้านหน้าเนี่ยนะครับ
มันมีรอยไหม้แล้วก็เกิดสะเก็ดไฟตกลงมา
ไหม้กองเอกสารแล้วก็เสื้อผ้าจนลุกลามไปทั้งห้อง

เจ้าของห้องไม่อยู่ไปราชการสองวัน

ว่าสายไฟของท่านมันมีการผิดปกติหรือเปล่า
แล้วถ้าจะไปเสียบปลั๊กแล้วเป็นไฟแป๊บออกมาเนี่ยนะฮะ